คือเขาเพิ่งทำห้องน้ำเสร็จแล้วปรากฏว่าที่พื้นห้องน้ำเนี่ยนะคะมัน

ใช้ไม่ได้นี่คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพื้นมันไม่ดีนะ
แต่มันร้อนจัดร้อนแบบสี่สิบองศาขึ้น
เหยียบไม่ได้เลยเท้าจะพองค่ะคุณผู้ชม

พอตัดไฟทั้งหมดทั้งบ้านนะนะปรากฏพื้นมันก็ยังร้อนอยู่

เขาเอาไขควงไปวัดไฟว่ามันมีไฟรั่วหรือเปล่า

บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายสุนทรลิ่มนิดสรกุล
คืออยู่ที่ตำบลหาดใหญ่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นห้องน้ำตรงนี้เลยคุณผู้ชม
คือโซนห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งของบ้าน
ปูพื้นกระเบื้องด้วยหินแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าจู่พื้นกระเบื้องเนี่ยมันร้อน

ทั้งบ้านเนี่ยจะร้อนแค่ห้องน้ำ

น่าจะเป็นห้องที่มันเย็นที่สุดสบายที่สุดถูกไหม

เข้าวัดอุณหภูมิสี่สิบกว่าองศา
ถึงเกือบหกสิบองศาเซลเซียสเลยค่ะ
ถอดรองเท้าแล้วไปยืนอาบน้ำนี่เท้าพองนะจ๊ะ
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกคิดว่าเออคงไฟรั่ว
เพราะว่าหม้อแปลงใหญ่ตรงซอยหน้าบ้านมันเคยระเบิด
แล้วการไฟฟ้าเขาก็เข้ามาเปลี่ยนเมื่อสักสองสามวันก่อน
เลยตัดสินใจเอางี้ละกันอยากรู้ว่ามันมาจากไฟรั่วหรือเปล่า

แล้วมาสังเกตพื้นตรงนี้ดูรอสักครึ่งวันค่ะคุณผู้ชม
ดูสิมาวัดอุณหภูมิดูคือพื้นห้องน้ำก็ยังร้อนอยู่อะค่ะ

แล้วบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยนะคะพื้นบ้านก็ร้อนเหมือนกันเลย

ทีนี้ก็ต้องให้ช่างไฟฟ้าไปตรวจสอบหน่อย
เขาก็เอาไขควงไปตรวจดูตรงจุดที่ร้อน
อยากรู้ไงว่ามันมีกระแสไฟผ่านหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีกระแสไฟไหลผ่านนะคะ
เลยสงสัยว่าใต้กระเบื้องเนี่ยมันจะมีถังบำบัดอะไรสักอย่างไหม
ที่ทำให้พื้นตรงนี้มันร้อน
แล้วนี่ค่ะคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ที่บ้านเนี่ยก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าไฟรั่วเหมือนคุณสุนทรเจ้าของบ้านเลย
ก็ตัดไฟแต่ว่าพื้นบ้านยังร้อนเหมือนเดิม
จนตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะเห็นประโยคสุดท้ายไหม

พื้นชั้นสองด้วยนะครับ